อ่าไปด้วยกันค่ะไปค่ะจตุจักร บี ที เอส ค่ะ
อนุสาวรีย์บิ๊กซีสะพานควายรามาและสะพานพุทธจ้าขึ้นเก้าเลยค่ะ
ขึ้นเก้าเลย เข้าในเลยนะคะ เตรียมฟังเลยนะคะ
ค่าโดยสารสิบบาทตลอดสายเลยจ้าเข้าในให้พี่ด้วยจ้า
ข้างในพี่หน่อยเร็ว ขออนุญาตเก็บค่าโดยสารนะคะ

ชื่อสาวิตรีศรีราชค่ะ เป็นนายท่า สายแปด
ก็เป็นกระเป๋ารถเมย์มาก่อนแล้วก็มาเป็นนายท่า

ใช่แล้วก็มีลูกมีผัวอยู่นี่หมดแล้ว
คนก็จะบอกว่ารถเมล์สายแปดวิ่งไววิ่งเร็ว
ขับรถไว ออกตัวแรงเบรกแรงวิ่งเลยป้าย
มันมีหลายอย่างค่ะบางทีผู้โดยสารก็กดออดไม่
ทันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลยป้ายไป
โอ้ชุดก่อนนี่เร็วเพราะว่าเขากิน
เงินเดือนวิ่งมากได้มากก็ต้องทำเวลา
จะบอกว่าไม่เร็วเลยเดี๋ยวก็หาว่ามีการโกหกกันใช่ไหม
สมัยก่อนนี่เร็วจริง แต่นี่ หมดเที่ยว
เอฟ ขับรถมากี่ปีแล้วคะ สี่สิบปี
ใช่ไหม
วิ่งทะเลาะกันอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบพักงาน
แต่ถ้าทะเลาะกันครั้งแรกอย่างเงี้ยเราก็จะพักงานสักสามวัน
แล้วก็มีพักงานห้าวัน ถ้าทำบ่อยครั้งขึ้นเขาก็จะไล่ออกเลย

ตอนนี้ที่วิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด คันค่ะ Ооба.

เจอไอ้โรคบ้าๆเนี่ย

เท่าแก่ก็พยุงช่วยมาตลอด

เขายังขอเลย แต่งตัวดีๆ

ถ้าในตรวจขึ้นมาก็บอกว่าเขาขอ

เขาเก็บแค่ป้ายสองป้ายอย่างเงี้ย
เอาไว้ให้เขากินน้ำกินอะไร

ผมจะสั่งไม่ให้เก็บขึ้นมาห้าคน
ไม่ต้องไปเก็บเขาหรอกสองสามป้ายเองในตรวจไม่ไม่ขึ้นหรอก
สมัยก่อนนี้ หมอหมอที่เก่ายังไม่ย้ายไง

พอคอนเสิร์ตเลิกปุ๊บผู้โดยสารไอ้อีกกลุ่มหนึ่งขึ้นรถผมใช่ไหม
เอาขวดขว้างอะไรขว้างอย่างเงี้ย
ผมก็ส่งเลยไปที่ป้าย

บอกเออจะไปตีกันก็ไปตี
ถ้ากระจกแตกเราก็ไปแจ้ง

ถ้าเราไม่ไปแจ้งเราก็ต้องออกเอง

จะเอารถร้อนไว้หรือว่าจะเอารถแอร์

ให้ลดร้อนสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ลดแอร์สัก เจ็ดสิบใช่ไหม
มันไม่ได้อะเขาไม่ให้ยุบหมด

คนจนแย่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกทีหนึ่ง
และเคยคิดผันตัวเองไปขับรถแอร์ไหมลุง
เคยฮะสายหนึ่งสามวิ่งหัวลำโพงมินอะ

วิ่งไปถึงหน้ารามแค่นั้นนะหลับ

ทุกคนที่ขึ้นมาบนรถก็ถามว่าจะจะเลิกรถแล้วเหรอ

เขาก็ถามอยู่ว่าเออถ้าไม่มีรถร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

แต่ถามถามลูกน้องแล้วถามทุกๆคนแล้วก็ว่ามีแต่คนบอกว่า

เดี๋ยวค่อยหาทางทำงานใหม่
ก็อยู่จนนาทีสุดท้ายอะ
ที่เขาเท่าแก่โทรบอกว่าวันนี้ไม่ต้องออกมาทำงานแล้ว

ผูกพันผม เห็นเห็นเขาตัดรถอะที่อู่อะ

บางคนเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ไปกันหมดแล้ว
ก็มีเหลือกันไม่กี่คน
ที่ก่อนนี้สามสี่สิบคน
เหลือเดี๋ยวนี้เหลือไม่ถึงหกคนมั้ง
หากินก็ลำบากขอเวลาพักผ่อนได้เดือนสองเดือน
กลับไปอยู่บ้านนอกเพราะ
ครับผม